เพราะว่าลงมากินผลไม้กินพืชไร่ในสวนของชาวบ้านนะครับ

เยอะเลยทั้งที่ปลาจีนและนครนายก
เดี๋ยวผมจะพาไปที่นครนายกก่อนครับคุณผู้ชมครับ
พลายสาลิกาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
นี่แหละครับมันวิ่งไล่เจ้าหน้าที่ต้องวิ่งหนีตายกันสุดชีวิตครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่เจ้าหน้าที่พยายามผลักดันมันเนี่ยออกจากสวนผลไม้ของชาวบ้าน
ตะบนสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

โดยเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ สิบสาม นางรอง

วิ่งเร็วอะ เออตัวใหญ่นะ
นะครับเล่าว่า
ได้รับแจ้งว่าเจ้าพลายสาริกาเนี่ยนะครับ
ลงมากินผลไม้สร้างความเสียหายจะเป็นจำนวนมาก

พร้อมด้วยทีมอาสาสมัครชุดเพื่อนช้าง

ผลักดันช้างให้กลับเข้าป่า
แต่คาดว่าพลายสาริกาเนี่ย

เมื่อทิ้งระยะห่างกันพอสมควรแล้วนะครับ
เจ้าพลายสาริกามันก็

แล้วก็เดินลงไปในน้ำนะฮะ

แล้วก็ขึ้นมากินผลไม้ของชาวบ้านต่อ
จนมันอิ่มแล้วก็เดินกลับเข้าป่าไป

ช่วงนี้จะมีช้างป่าจากเขาใหญ่ลงมาหากิน
ในพื้นที่ตะบนสาริกาเนี่ยมากกว่าสี่สิบตัวทีเดียวนะครับ ก็เป็นเพื่อนของเจ้างาเดียว
นี่แหละฮะสาลิกานี่แหละครับระวังเลยนะใครไปที่แถวนั้นเนาะ อย่าไปล่อให้มันวิ่งไล่เด็ดขาดนะครับเห็นไหมครับ
ว่าแม้ว่ามันตัวใหญ่แต่เวลามันวิ่งแล้วแล้วก็มันวิ่งเร็วมากแบบนี้แหละฮะเนี่ยฮะ นี่แหละเจ้าสาริกาเนี่ยกับเจ้างานเดียวเมื่อกี้แหละที่ลงไปร้าน
หมูกระทะเนี่ยระวังด้วยนะครับครับอืม ไปที่ปราจีนบุรีนะครับ

ของชาวบ้านครับตะบนกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
มีช้างป่าสองตัวออกมาเดินหากินกันอย่างสบายใจเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ
ซึ่งวันเดียวกันนี้ก็มีชาวบ้านวังทะลุพบรอยเท้าช้างแล้วก็กองขี้ช้างอะ ครับ
นะฮะเข้ามาในหมู่บ้านโดยเฉพาะนะครับ
บริเวณด้านหลังบ้านพักของชาวบ้านซึ่งเป็นสวนกล้วยแล้วก็เป็นไร่อ้อยด้วย
ด้านนายกู้เกียรติแสงจันทร์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
บอกว่าประสานไปยังเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่า
ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยแล้ว
แต่ขณะนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยเจ้าหน้าที่งานเยอะติดคิวผลักดันช้างป่านี่แหละนะครับ
กว่า ห้าสิบ ตัว ในตะบนเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีครับจึงยังไม่สามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้
เบื้องต้นต้องใช้ชุดชรบเฝ้าติดตามช้างสองตัวนี้ไปก่อนเพื่อไม่ให้ชาวบ้านได้รับอันตราย
โดยเหตุการณ์ช้างป่าเขาอ่างรือในข้ามเขตเข้ามาหากินในพื้นที่รอยต่อปราจีนบุรีเนี่ยนะครับ
มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำแหละเราก็อ่านข่าวแทบจะทุกสัปดาห์แหละ
เนื่องจากช้างป่าเหล่านี้จำนวนมันเพิ่มมากขึ้นเพิ่มเร็วเพิ่มเร็วเพิ่มเร็ว
พื้นที่อยู่มันเท่าเดิมหรือบางทีก็ถูกชาวบ้านบุกรุก
คราวนี้ก็ไม่รู้ใครลุกใครแล้วล่ะฮะมันก็ลงมาแบบนี้แหละฮะ